เห็นคนพูดเรื่องแทงข้างหลังแทงข้างหลัง

คุณทักษิณเขาทวิตอะไรแทงข้างหลังแทงข้างหลังเหมือนกันนะเนี่ย

คือคุณทักษิณเนี่ยมีการรีทวิต
เป็นทวิตของคุณบุญนาเอ่อคุณดวงฤทธิ์บุญนาค ครับ
แล้วก็เขียนข้อความสั้นบอก
ก็คือเหมือนแบบคุ้นเหมือนกันนะครับ
ทวิตต้นเรื่องเนี่ยนะคะเป็นของคุณดวงฤทธิบุญนาคค่ะ

ทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน
เอาเท้าถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงเหรอครับ
เพื่อนที่โกหกคอยแทงข้างหลังตลอด

เพราะลำพังตัวมันเองก็ไปไม่รอด
ไม่ช่วยมันเราก็ผิดช่วยมันเราก็เจ็บ
ความอดทนบางทีแหมมันก็มีขีดจำกัด

แล้วคุณทักษิณก็รีทวิตนี้
แล้วเขียนบอกว่าคุ้นเหมือนกันนะครับ

คนก็เลยจับจ้องเลยว่าเอ๊ะ

เป็นมีมที่คนเอาหน้าคุณอุ้งอิ๊งมาใส่
มีมบอกถ้าพูดอีกถ้าทวิตอีกจะตัดเน็ตแล้วนะ

นี่ไงมีมออกมาเรื่อยเห็นไหม

ส่วนความเคลื่อนไหวคุณอุ้งอิงแพทองทานนะคะ

ถอดบทเรียนหลังการเลือกตั้งที่พักเพื่อไทย
ก็มีการโพสต์ไอจีค่ะ
เป็นภาพตัวเองยืนที่สนามบินพร้อมกระเป๋าใบใหญ่
บอกว่าทิ้งลูกไว้กับคุณยายสองวัน
คิดถึงคุณตาไม่เจอเลย

ยังไม่ขึ้นเครื่องก็คิดถึงสองจิ๋วของแม่แล้ว

แล้วต่อมาก็มีการโพสต์คลิปลงติ๊กต๊อก

ผูกโบเสื้อด้านหลังให้คุณอุ้งอิ๊งนี่นะคะ

ดูแลตั้งแต่เด็กจนลูกสองอืม

มีสามีมีคุณทักษิณมีคุณยิ่งลักษณ์เขียนแคปชั่น
ว่าอัปเดตชีวิตพ่อแม่ลูกอ่อนเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือมุมของคุณทักษิณที่รีทวิตไม่รู้หมายถึงใครนะ
แต่อันนี้ก็ ร่ายเพลงยาวกันมาเลยทีเดียวนะคะ ต่อเพลง เขาเล่นต่อเพลงกันใน Twitter ค่ะ เขาเขาเล่นต่อเพลงกันเหรอ
ควันหลงประเด็นดราม่าระหว่างหมอชลน่านกับคุณสิทธานะคะหลังจากที่มีการตอบโต้กันไปกันมาหลายครั้ง
จนสุดท้ายคุณสิทธาก็ออกมาขอโทษแล้วก็มีการโพสต์เนื้อเพลงว่า

อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ พี่เอกธเนศวรากุลนุเคราะห์
อะไรสำคัญไปกว่าแขรักกันอีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ
เพลงของคุณธเนธวรากุลนุเคราะห์ใช่ไหมคะ
ทันทีที่ทวิตเนื้อเพลงนี้ไปปุ๊บต่อเลยค่ะ
คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดรองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย
ต่อเพลงมาชื่อเพลงซ้ำเติมของคุณธเนศอีกเหมือนกันนะคะ

ขอบคุณที่ซ้ำเติมจุดเดิมที่เคยเจ็บ

ขอบคุณที่ซ้ำเติมจุดเดิมให้ยิ่งอ่อนช่วยบรรทอนซ้ำลงไปที่เดิม
โอ้โหมันยังไม่จบค่ะ ครับ
อีกหนึ่งคนค่ะพาพี่เบิร์ตมาห้ามทับนะคะ ครับ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรจากก้าวไกลปิดจบบอก จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เฮ้ย

นี่ไงเหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปทำอะไรได้ดังฝันไฟถ้าเราร่วมใจ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เขาเล่นอะไรกันอะ นะฮะ

เอารอดูว่าต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะครับ